จัดรายการกับทนายตั้มเป็นรายการหอนกระแสนะฮะ
มีการพูดถึงกรณีที่คุณแม่พนิดาไปออกรายการนั่นแหละฮะ
คุณหนุ่มบอกว่าจริงนะประเด็นหลักของวันที่จะสัมภาษณ์คุณแม่เนี่ย

แต่ว่ามันดันเลยเถิดไปถึงประเด็นเรื่องเงิน
แล้วคุณแม่ก็ดันตอบตรงเกี่ยวกับเรื่องของเงินนะฮะ
ฟังตอนที่คุณหนุ่มกับทนายตั้มเนี่ยเขาคุยกันในรายการหอนกระแสนะฮะ
ผมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ชวนแม่คุยเรื่องเงินแต่แม่แกพูดออกมา

ผมอยู่หน้าด่านอะคือคือผมก็ต้องไล่ตามอะ
ถูกไหมการทำพิธีกรผมก็ต้องไปถาม
เขาพูดมาแล้วอะเราก็ต้องถามต่อเดี๋ยวคนก็ถามว่าไม่ไม่ถามอีกนะ
ถ้าผมไม่ถามคนจะบอกว่าอะไรมึงเตรียมกันมา
ถูกป่ะซึ่งคือวิชาชีพผมทำอย่างนั้นไม่ได้ไง
ผมก็ต้องไล่ถามว่าเออหนึ่งสองสามสี่เป็นยังไง
คืออย่าด่าผมนะ ผมสัมภาษณ์แกผมเข้าใจแกมุมหนึ่งนะ ผมเข้าใจแกมุมหนึ่งนะคือ คือแกอา ยังไงครับ
จะเป็นคนแก่ เป็นคนแก่ที่แกอยู่คนเดียวอะ
แล้วลูกลูกตาย อ่าลูกชายคนโตเนี่ยก็มีครอบครัวไป
ธรรมดาเนี่ยลูกสาวก็คือแตงโมเนี่ยส่งเงินให้เป็นเงินเดือนส่งเป็นเงินเดือนให้
ถ้าผมทราบมาถ้าหิดกรรมประกันตัวผมขออภัย
ประมาณแบบนี้ พอวันหนึ่งเนี่ยลูกสาวที่ต้องดูแลเนี่ยเสียชีวิตไป

แต่มีชายคนนึงเนี่ย แทรกเข้ามาแล้วกราบขอโทษ
แล้วบอกผมจะดูแลคุณแม่เหมือนกับที่ลูกคุณแม่เคยดูแล
ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนได้เท่าไหร่จะจ่ายให้เท่านั้น
หรือจะมีการเยียวยาเงินเป็นสักก้อนหนึ่งเลย

ผมว่าใจแม่เนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่า คนนี้ที่จะมาดูแลเขาแทนลูกสาวเขา อ่านะฮะหลังจากจบรายการหอนกระแสแล้วนะฮะคุณหนุ่มก็ยังโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุข้อความไว้
แบบนี้ เมื่อวานเนี่ยเป็นหมาวันนี้เป็นแพะ แล้วก็มีนี่ อีโมจิขำน้ำตาไหลแบบนี้นะครับทำให้หลายคนเนี่ยแหมสงสัยที่เจ้าตัวโพสต์กำลังหมายถึงอะไรกันแน่จริงๆไม่ต้องสงสัยแล้ว เนาะ ก็ตีความก็รู้นะว่าคุณหนุ่มหมายถึงอะไรนะ บอกว่าโอ้ โหการที่เขา เนี่ย ค่ะค่ะอะ ฮะ

ก็เป็นแพ้ที่ว่าไปตั้งคำถามคุณแม่หรือเปล่า
ทั้งที่คุณหนุ่มบอกว่าไม่ได้ตั้งคำถามเลยนะฮะ
ประเด็นเรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นที่จะมาพูดกันในรายการ

งานนี้ทำเอาดารานักแสดงคนดังเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะเลย

ก็เข้ามานี่อิโมจิชูสองนิ้ว

คุณก้องห้วยไร่ส่งอิโมจิยิ้ม

ก็โพสต์บอกว่าพี่หนุ่มคือทำดีที่สุดมาตลอดแล้วค่ะ
ขณะที่ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเข้ามาคอมเมนต์ด้วย
บอกว่าบรูเสียงมาหอนนะฮะ
แต่ว่าการโพสต์ของทนายสิทธาล่าสุดน่าสนใจ
ทนายสิทธาบอกว่าวันนี้มีบุคคลสำคัญ
ที่เกี่ยวข้องกับน้องแตงโมมาคุยกับผม
ดูเหมือนวันจันทร์จะมีอะไรให้ติดตามกันหลายเรื่องเหมือนกัน
คือจากภาพเนี่ยที่พี่หนุ่มจัดรายการพิเศษหอนกระแสอยู่
เมื่อวานนี้คุณแม่เองก็เดินทางไปหลายสื่อเหมือนกัน
เพื่อที่จะเคลียร์ประเด็นเรื่องของเงินสามสิบล้านเนี่ยนะคะ

ให้ได้เห็นว่าคุณแม่มีการพูดถึงเรื่องนี้อยู่อีกเหมือนกันนะคะ